สวัสดีครับคุณผู้ชมครับถ้าหากเรานำคร่าวแล้ว
อีกประมาณสามสิบหกวันครับจะเป็นช่วงเวลาที่ฤดูฝนนั้นจะอยู่คู่กับเมืองไทย
แต่ว่า สามสิบหก วันที่เหลือถือว่าเป็นช่วงที่น่าจับตามองของสถานการณ์ฝนนะครับ
เพราะว่าจะเป็นช่วงที่คาดการณ์ว่าฝนนั้นจะตกค่อนข้างเยอะนะครับ
นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมครับเมื่อช่วงกลางวันที่ผ่านมาจะพบว่า
กลุ่มฝนในบริเวณทางตอนล่างครับยังคงปกกลุ่มหนาแน่นนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันตอนบนถึงตอนกลาง
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างฝนที่ตกมาแบบนี้เอง
กับฝนที่ตกก่อนหน้านี้อาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติได้ในหลายพื้นที่นะครับ
โดยเฉพาะระนองพังงาภูเก็ตกระบี่
และนอกจากนี้เนี่ยนะครับสิ่งสำคัญที่ใครที่จะทำกิจกรรมทางทะเลนะครับ
ออกเดินเรือเรือเล็กคงต้องเพิ่มความระมัดระวัง
เพราะว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุม
บริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย

นั่นก็หมายความว่ายังส่งผล
ทำให้สถานการณ์คลื่นในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันนั้น

แต่คาดการณ์ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะอ่อนกำลังลงเล็กน้อย
แต่ถึงอย่างไรก็ตามแต่เรือเล็ก
ควรที่จะตรวจสอบสถานการณ์คลื่นก่อนออกเดินเรือทุกครั้งนะครับ
นอกจากนี้เองสถานการณ์ฝนบริเวณทางตอนกลาง
ปัจจัยสำคัญอย่างร่องฝนตอนนี้สลายตัวไปแล้ว
เพราะว่าหย่อมความกดอากาศต่ำได้เลื่อนขึ้นไปอยู่บริเวณทางตอนบนของลาว
แต่แบบนี้ก็จะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือยังคงมีโอกาสเกิดฝน
หลังจากตกมาตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา
ฝนที่ตกมานี้เจอกับอากาศเย็นในตอนเช้า
สิ่งที่ต้องระวังก็คือสถานการณ์หมอกที่จะปกคลุมหนาเป็นพิเศษนะครับ
โดยเฉพาะตามยอดดอยตามหุบเขา
ใช้รถใช้ถนนต้องเพิ่มความระมัดระวัง
มาดูภาพรวมนะครับการคาดการณ์สถานการณ์ฝนหลังจากนี้เป็นต้นไปสามวัน
จะเกิดอะไรขึ้นกับสถานการณ์ฝนเมืองไทยของเราบ้าง
เพื่อเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นดูวันนี้กันก่อนนะครับ
ภาพรวมสถานการณ์ฝนส่วนใหญ่นั้นปกกลุ่มบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
หลังจากนี้จะค่อยเคลื่อนลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนกลางครับ
หลังจากนั้นครับในช่วงวันพฤหัสศุกร์เนี่ยนะครับก็จะเบี่ยงไปบริเวณทางตอนกลาง
ส่วนใหญ่เน้นบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
กลางฝั่งตะวันตกแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก

นี่คือภาพรวมการคาดการณ์สถานการณ์ฝนหลังจากนี้เป็นต้นไป
ดูเหมือนว่าตอนกลางคงจะต้องเตรียมรับมือแล้วนะครับ
น้ำเหนือก็จะปล่อยลงมาฝนที่จะตกเพิ่มเติม

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ